โอเคมาเรื่องนี้นะฮะหลายคนรอคอยนะครับ
เดือดมะเดี่ยวฉะแหลกผู้จัดการดารากล้าวนะครับ

ไอ้ก้าวไอ้ก้าว เอ๊ะทำไมไม่

อย่างนี้นะฮะทางคุณมะเดี่ยวนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าได้ยินเรื่องเฮียเฮีย
ของผู้จัดการดาราคนหนึ่งมานานนะฮะ
นางดูดาราดังระดับนางเอกตัวท็อปสองคน
แล้วก็ไปเทละครช่องใหญ่มาที่เป็นข่าวก็สองช่อง
มีข่าวตัดราคาพรีเซนเตอร์กับดาราผู้จัดการอีกคน
เป็นเรื่องบาดหมางเมาส์มอยกันไปทั่ววงการ

เป็นตัวเฮียเสมอนะครับ
นัดน้องสิบเอ็ดโมงนางขอเลิกทุ่มนึง
งานนี้ฟิตติ้งแล้วก็ถ่ายทีเซอร์ทีมงานทุกฝ่าย

ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในวันแรก
และต้องใช้เวลาในการทำงานให้ออกมาดี
แม้แต่น้องเองนะครับที่ต้องเต้นยังเต้นไม่ค่อยได้
แต่เราต้องเห็นความเราก็เห็นความตั้งใจ

เพื่อทำให้นางออกมาดูดีและเก่งที่สุดในงาน
แต่พอทุ่มหนึ่งปุ๊บเนี่ยเลยเวลามันไม่เท่าไหร่นะฮะ
เราก็เร่งจนถ่ายถึงประมาณสักทุ่มสิบห้า

ที่ต้องขอถ่ายภาพนิ่งนะฮะในโปสเตอร์นะครับ
ทางผู้จัดการก็สั่งให้นางเอกกลับเลยจ้า

ใช่นางเชิดใส่ทุกคน
แม้กระทั่งเราที่นั่งหัวโด่อยู่

สมัยนางเป็นเทยลูกน้องนักปั้นมือหนึ่งผมเชื่อว่าน่าเป็นคุณเอ อันนี้น่าจะเป็นคุณ เอ อ่านะคุณเอนะ ลูกพี่ นางเนี่ยยังดีกับเรา อือฮึ ไม่ต้อง เชื่อหรอกมันอยู่แล้ว ไม่ต้องนามแฝง
แต่ก็ได้ยินว่าแต่ก็ได้คิดนะครับว่าคนหล่อคน

ทำไมตอนตัวเองมีค่ามีราคา

ที่ประเดี๋ยวประดาวก็เสื่อมความนิยม
แล้วเหลืออีกสองใช่ไหม วันหนึ่งนะฮะล้มแล้วใครจะช่วย
ฉุดขึ้น พี่เลยโทรหาผู้ใหญ่ขอประกาศเปลี่ยนนางเอกถ้ามีข่าวบอกว่าถอนตัวให้รู้ไว้เลยว่าถูกถอดเพราะ
ผู้จัดการปลสงสารน้องจบ พรุ่งนี้มาฟังต่อ

ทันไหม อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียว

เพราะมันแสดงถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์

อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมันทำลายความเคารพเราที่มีต่อคุณเลยค่ะ

หลังจากนั้นแกมบี้ประกาศบอกว่ายังไงก็ยัง
ยังจะเอาน้องนางเอกคนนี้คือใบเฟิร์นเนี่ยเล่นอยู่
คู่กับมาร์ชเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเต้น

เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาต่อละเอียดไหม